เพราะว่าจุดนั้นเนี่ยก็มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้น
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะประมาณสักห้าโมงเย็นนะคะ
มีการปะทะกันระหว่างสองกลุ่ม
ก็คือกลุ่มภาคีเครือข่ายเพื่อปกป้องสถาบัน
และกลุ่มแนวร่วมรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย
คือกลุ่มแนวร่วมรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย
ก็เดินทางไปที่ลานพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
รวมตัวกันตามประกาศที่นัดหมาย
แต่ว่ากลุ่มภาคีเครือข่ายเพื่อปกป้องสถาบัน
เขารวมตัวปราศัยกันอยู่ก่อนแล้วค่ะ
ก็เลยมีการตะโกนโหร้องขับไล่

จนมีการยอมถอยไปนะคะ
ก็ไปรวมตัวกันที่หน้าอาคารสำนักงานอธิการบดีห่างไปประมาณร้อยเมตร
ก็มีตำรวจมีรอปภของมหาวิทยาลัยมาคอยดูแลมาขอความร่วมมือนะคะ
ก็ป้องกันการปะทะกันในช่วงเวลาเริ่มต้นก็มีการพูดปราศัยกันนะคะ
แต่ว่ามีมวลชนของฝั่งภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันนะคะ
ก็ได้มีการเดินถือพระบรมชายลักษณ์ของในหลวงราชการที่เก้าและราชการที่สิบนะคะ
เดินมาจากลานพ่อขุนแล้วก็ตะโกนโหร้องขับไล่
ให้ออกไปจากพื้นที่มหาวิทยาลัยบอกว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของบุรพกษัตริย์
พอฝั่งกลุ่มนักศึกษาก็ประกาศว่าจะไม่ออกจะไม่ย้ายนะคะ
เพราะว่านี่ก็คือสถานศึกษาของพวกเขาเหมือนกัน
เนี่ยค่ะก็เลยมีการวุ่นวายความวุ่นวายเกิดขึ้นที่บริเวณตรงนี้นะคะ
กลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันก็ฝ่าวงล้อมของตำรวจสนหัวหมาก
ก็มีเหตุชุลมุนนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนิดนึงเมื่อช่วงเย็นนะคะ

โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โ
แต่ก่อนที่จะเกิดภาพชุลมุนอย่างที่เห็นอยู่นี้
ก่อนหน้านี้กลุ่มภาคีเครือข่ายเพื่อปกป้องสถาบัน
แนวร่วมลูกพ่อขุนเทิดทูลสถาบันอาชีวะช่วยชาติ
และตัวแทนสิทธิ์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเขาไปรวมตัวกันนะคะ
ชูพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่
สวมใส่เสื้อสีเหลืองโพกผ้าคาดศีรษะ
แล้วก็มีการเขียนข้อความปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
มีการประกาศจุดยืนประนามการกระทำของกลุ่มคณะรัศดร
ที่อาจจะมีการพูดพัดพิงถึงสถาบัน
หัวข้อหลักของการแถลงจุดยืนในครั้งนี้ของกลุ่มภาคีก็คือ
การประนามการกระทำของกลุ่มคณะราษดร

ที่มีบุคคลล้อมรถที่เป็นขบวนเสด็จ
มีการใช้ถ้อยคำแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
อันนี้คือในมุมของภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบัน
เขาบอกนะคะที่เขามีการปราศัยกัน
เขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อน
ก็เลยเรียกร้องให้ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความวุ่นวายนี้
ออกมารับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ

ไม่ว่าจากกลุ่มไหนฝ่ายไหนก็ตามนะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการออกมาขัดขวางการชุมนุมของกลุ่มคณะราษดร
แต่กลุ่มคณะรัศดรที่ดูเหมือนว่าจะมีการสร้างความแตกแยกภายในชาติ
ก็ตอนแรกเหมือนกับปักหลักกันอยู่รอดูท่าทีของกลุ่มคณะราษดรนะคะ
แล้วก็ประกาศยุติการรวมตัวกันไปในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาค่ะ
ก็เลยต้องยุติตรงนั้นไปนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ว่าสักประมาณสองทุ่มครึ่งเนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่เกิดเหตุความวุ่นวายที่รามคำแหงที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ
มีหนึ่งในสมาชิกแนวร่วมเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะ ค่ะ
ก็ไปแจ้งความที่สอนอหัวหมากนะฮะหลังจากที่ถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
โดยบอกว่า ขอให้ตำรวจดำเนินคดีกับกลุ่มแนวร่วมอาชีวะช่วยชาติและภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบัน
ที่ก่อเหตุรุมทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บมีทรัพย์สินเสียหายด้วย
ระหว่างการปราศัยของกลุ่มเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย
ที่หน้าตึกอธิการบดีของมหาวิทยาลัยรามคำแหง
พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะครับ
เดี๋ยวก็จะดำเนินการพิจารณาตรวจสอบดำเนินคดีให้ตามขั้นตอนต่อไป
ที่จุดรามคำแหงวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงไปนะฮะ ใช่ค่ะ